โรสมาแล้วแจ็ครออยู่ที่ไหน
ทานโทษค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเรือผิดลำเหรอ อ้าวโรสก็รอแจ็คอยู่ที่เรือด่วนเจ้าพระยาคงไม่มาหรอก
เพราะไม่ใช่เรือไททานิก
คุณผู้ชมค่ะโอ้เสียงโหยหวนมาแต่เช้านิดนึง
แต่ลักษณะแบบนี้ความโหยหวนแบบนี้มันเหมือนลมหนาวที่มาปะทะหน้าเราตอนเช้าๆเหมือนกันนะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อุณหภูมิจะลดลงนะคะ
เพราะฉะนั้นใจเย็นให้เหมือนอุณหภูมิหน่อยโดยเฉพาะพี่น้องกรุงเทพมหานครตอนเช้า
ลมจะมาปะทะหน้าคุณถ้าคุณนั่งเรือไปกับดิฉันเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ
เพราะค่าโดยสารจะขึ้นระยะละหนึ่งบาท
วักเงินเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งบาทค่ะไม่เป็นไรนะใจเย็นกันนะ
เอาตรวจตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะเนี่ยคุณผู้ชม
ณวันนี้ฝนลดลงอย่างชัดเจนจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
จะเห็นว่าภาพถ่ายดาวเทียมตอนบนของประเทศเมฆไม่มีเลย
ฟ้าโปร่งโล่งสบายใครจะซักผ้าล้างรถทำหมูแดดเดียว
เชิญค่ะแดดดีมากเนี่ยนะคะพอแดดดีแบบนี้
ตอนบนของประเทศแทบจะไม่มีฝนเลยแต่ภาคใต้อาจจะเกิดฝนได้เล็กน้อย
เพราะเขายังคงมีลมมรสุมประจำฤดูพัดพาเข้ามา
แต่ฝนเล็กน้อยค่ะช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำเท่านั้นเองนะคะ
พอพูดถึงเรื่องของฝนแล้วคลื่นฝนน้อยคลื่นก็ต้องราบเรียบตามไปด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอันดามันและอ่าวไทยโอ้ยเหมาะมากช่วงนี้
เดินเรือออกไปหาปูหาปลาหรือว่าออกเรือท่องเที่ยวกันค่ะ
ส่วนอุณหภูมิภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ
อุณหภูมิจะลดต่ำลงนะ สองถึงสาม องศาเซลเซียส
ลักษณะคือรถฮวบลงไปแบบนี้เลย
ลมที่พัดเข้ามาสู่ประเทศไทยเน้นที่เรื่องของลมหนาวช่วงนี้
ไม่ได้มาจากเส้นความหนาวที่ปกติเขาจะมาจากเทือกเขาฮิมาลัยใช่ไหม
ช่วงนี้ไม่ใช่ปัจจัยนั้นค่ะช่วงนี้มาจากลมฝ่ายตะวันตกระดับบน
เวลาเขาพัดมาเขาพัดเอาความหนาวบวกกับความชื้นมาด้วย
ก่อนหน้านี้เกิดฝนตกก็เกิดขึ้นจากเขานั่นแหละค่ะ
และช่วงนี้ลมหนาวที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจากเขาอีกนั่นแหละค่ะ
คุณผู้ชมครับพอมันบวกกันแบบนี้ภาคเหนือใครที่จะไปเที่ยว
อาจจะเจอเหมือยขาบตลอดทั้งสัปดาห์
ภาคเหนืออากาศลดลงอุณหภูมิลดต่ำลงนี่มันลดยังไงนะ
พยาวไงคะที่พยาวสิบองศาเซลเซียส
และอย่างที่บอกไปนะคะลมหนาวมาพร้อมกับฝนหรือว่าความชื้น
มันทำให้ช่วงเช้าเป็นแบบนี้
หมอกปกคลุมการขับขี่รถเปิดไฟตัดหมอกหน้ารถหน่อยนะ
เพราะว่าทัศนวิสัยเขาบอกไม่เกินสิบเมตรสั้นมาก

ส่วนที่เชียงใหม่จุดนี้อากาศก็ลดลงอุณหภูมิลดลง
แล้วแบบลดฮวบด้วยนะลดวูบเลย
เมื่อวานนี้ที่กิวแม่ปานค่ะยอดดอยอินถนน

เหมือยขาบเขาก็ต้องมาแล้วค่ะน้ำค้างแข็งบนยอดหญ้า
ส่วนพื้นที่ราบลมหนาวเนี่ยพัดปกคลุมทั้งวันเลย
กรมอุตุของภาคเหนือเขาก็เลยเตือนว่าอุณหภูมิมันลดลงแบบนี้
เจ้าเหนือเจ้าเจียงใหม่ ระมัดระวังสุขภาพกันตัวเนอะ
คุณผู้ชมค่ะเรือมาแล้ว
ดิฉันก็รอรอบรรดาผู้โดยสารอยู่เนี่ย

อ้าวพี่ เรือมาแล้ว
รามศรีบุญเรือง รามศรีบุญเรืองเอาขึ้นเลยขึ้นเลยพี่ขึ้น

อย่าลืมเตรียมเงินเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งบาทนะพี่นะไป
ไปไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปพี่ ตอนเช้าต้องอารมณ์ดี